ล่าสุดก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่า
มีผู้ชายคนนึงเนี่ยถูกยิงตาย

ตำรวจจับคนร้ายได้แล้วนะคะ

คนตายยิงปืนขู่ก่อนเขาก็เลยต้อง

วันนี้ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบ

แต่ภาพที่น่าเศร้าที่สุดคือภาพของแม่ผู้ตายนะคะ

สุดท้ายมาเจออีกทีก็พูดคุยกันไม่ได้แล้ว

หัวอกคนเป็นแม่ร้องไห้อย่างหนักหลังสูญเสียลูกชายเพียงคนเดียวคือนายธนงศักดิ์วินากรอายุ ยี่สิบแปด ปีถูกยิงเสียชีวิตในสวนยางพาราอำเภอปากชมจังหวัดเลย
นานหกเดือนแล้วที่แม่ไม่ได้เจอหน้าลูกเพราะไปขายลอตเตอรี่ที่จังหวัดภูเก็ตไม่คิดว่าการมาเจอลูกครั้งนี้จะไม่สามารถพูดคุยกับลูกได้
ก่อนหน้านี้ลูกชายโทรบอกว่าถูกคนขู่ฆ่าไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นจริง มีคนลาวจะยิงมันกับไอ้แต๊กมันว่าอย่างนี้
บอกแม่น่ะ แล้วบอกพ่อแล้ว พ่อไม่เชื่อแม่ว่าใครจะไปยิงมันมันไปรบกวนเขาทำไมมันไม่ได้ไปทำอะไร ลูกมึงตายแล้ว แม่ก็โอ๊ย เหมือนคำมันพูดเลยว่าเขาขโมยยิงมันอยู่แล้ว เขาไปหกยิงมัน มันบอกแม่น่ะ พ่อนั้นไม่เชื่อ
ล่าสุดตำรวจจับผู้ต้องหาได้แล้วชื่อนายวิทยาผาลีอายุ สามสิบหก ปี เป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน และอยู่สวนยางพาราใกล้ๆกับผู้ตาย สารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุฆ่านายธนงศักดิ์จนเสีย
ชีวิต จากการสอบสวนของตำรวจพบว่าคืนเกิดเหตุนายวิทยาและเพื่อนชาวลาวอีกสองคนนั่งอยู่กระท่อมใกล้กับสวนยางของผู้ตายแล้วมีการยิงปืนหนึ่งนัด
คาดว่าผู้ตายอาจคิดว่ากลุ่มผู้ต้องหายิงปืนข่มขู่
ระหว่างที่ผู้ตายกำลังขับรถกระบะจะกลับบ้านเจอชายชาวลาวสองคนซึ่งเป็นเพื่อนของผู้ต้องหาขี่รถจักรยานยนต์สวนมา
ผู้ตายจึงยิงปืนข่มขู่ไปหนึ่งนัด
ชายชาวลาวสองคนจึงขี่รถจักรยานยนต์กลับไปบอกผู้ต้องหาที่กระท่อมว่าโดนผู้ตายไล่ยิงจึงพากันไปเคลียร์กับผู้ตาย
ก่อนจะมีปากเสียงกัน จากนั้นผู้ตายใช้ปืนตีเข้าที่ศอกซ้ายของผู้ต้องหา ผู้ต้องหาจึงชักปืนออกมายิงหน้าผากจนผู้ตายล้มลงเสียชีวิต
ก่อนจะนำปืนไปใส่แกลลอนน้ำมันทิ้งน้ำแล้วหลบหนีไป
นายวิทยาอ้างว่าสาเหตุเนื่องจากที่ผ่านมาถูกผู้ตายยิงปืนข่มขู่บ่อยครั้งและพยายามจะยิงเพื่อนชาวลาว
โกรธแค้นและหวังจะมาเคลียร์กับถูกผู้ตายทำร้ายจึงชักปืนมายิง
อกจากนี้ยังอ้างว่าอีกสาเหตุหนึ่งคือมีปัญหากัน
เนื่องจากผู้ตายไม่พอใจหาว่าเขาไปยุ่งเกี่ยวกับแฟนของผู้ตาย
ไม่มีครับผม แต่ตั้งใจคือ
ไม่ได้ใส่ใจอะไรหรอกครับผม ก็อยากก็แค่มาถามนะครับ ครับ มาเคลียร์

ไปยิงน้องเขาก็ น้องเขาก็ขี่รถขึ้นไปดีอย่างนี้

ตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร
และจะนำตัวส่งสารฝากขังต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน